คุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว

จะให้ขึ้นสะพานลอยตาแกก็เดินขึ้นไม่ไหว
เลยข้ามถนนตรงจุดใกล้กับสะพานลอย
ปรากฏมอเตอร์ไซค์มาชนคุณตา

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณตาพยายามวิ่ง

คุณตาก็กำลังข้ามกลับมาอีกฝั่งถนนหนึ่ง

เนี่ยมอเตอร์ไซค์มากันสองคนชายหญิงนะคะ

แต่ว่าคุณตาอยู่กลางถนนแบบนี้เลยค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
จุดตรงนี้คือริมถนนเศรษฐกิจขาเข้าบ้านบึงนะคะ
ที่จังหวัดชนบุรีช่วงสองทุ่ม
แล้วกู้ภัยพอมาปฐมพยาบาลเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้คุณตาคนนี้คือคุณตาบุญสมบุญมาก

บ้านคุณตาแกก็อยู่ริมถนนนี่แหละค่ะ
อาการคุณตาสาหัสเลยนะ
ส่วนชายหญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็คงจะเป็นแฟนกันนั่นแหละ

ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะคะ

นักข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้

ไปดูนะว่าใกล้สะพานลอยด้วย
ใช่ค่ะแล้วจะให้ดูที่ถนน

จุดที่เกิดเหตุที่ถนนน่ะยังมีคราบเลือดเนี่ย

จุดตรงนี้คือถนนเศรษฐกิจนะคะ
แล้วก็ไปสอบถามวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น
เขาก็บอกว่าโอ้โหตรงนี้นะเกิดอุบัติเหตุบ่อย
คนเคยตายตรงนี้เพราะว่าโดนรถชนเสียชีวิตมาสองศพแล้ว

รถตรงนี้ก็วิ่งมาเร็วด้วย
แล้วคุณตาเนี่ยค่ะบ้านแกก็อยู่ตรงนี้แหละ
ข้ามถนนจะไปซื้อยาที่ร้านสะดวกซื้อตรงข้าม

อันนี้พี่วินบอกนะพี่วินบอกว่าคุณตาขาแกไม่ค่อยจะดี

จะก้าวขึ้นแต่ละขั้นก็ลำบาก

สุดท้ายโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนแบบนี้

พี่วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ

เพราะว่าเห็นคนเจ็บคนตายมาก็เยอะนะฮะ

ถ้าคนแก่เขาข้ามสะพานลอยไม่ได้นะฮะ